ไปแกะรอยเรื่องของคดีฆาตกรรมอำพรางผู้หญิงคนหนึ่ง
โดนฆ่าอย่างโหดเยี่ยมมัดมือมัดเท้า
เอาผ้านวมห่อแล้วก็เอาศพนั้นไปทิ้งในบ่อขยะ
ในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอายุทยา
ตำรวจรู้ตัวแล้วแล้วก็ตามจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้แล้ว
คือรอปภที่เหมือนจะคบหาดูใจกับผู้ตายคุณผู้ชมครับ
คาดว่าเดี๋ยวบ่ายนี้นำตัวผู้ก่อเหตุไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ภาพที่เห็นนั้นเป็นห่อร่างของผู้เสียชีวิตที่ถูกนำไปทิ้งไว้ในบ่อขยะนะครับ
เป็นคดีอำพรางฆาตกรรมอำพรางมัดมือมัดเท้า
ผู้หญิงคนหนึ่งเอาไปทิ้งไปในพื้นที่หมู่สี่นะตะบนกรอกสมบูรณ์อำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรีครับ
ผู้เสียชีวิตคือนางสาวกฎชพรอายุสามสิบเจ็ดปีครับ
เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ยแฟนสาวของผู้ตายก็เป็นคนเปิดเผยคือแฟนสาวเขาเป็นสาวหล่อเนอะนะครับ
ก็ออกมาเปิดเผยบอกว่าคบหากับผู้ตายมากว่าสิบปีแล้ว
คืนที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นคืนวันที่ยี่สิบหกมกราคม
ผู้ตายบอกว่าจะออกไปหาลูกสาวแต่ลึกตัวเขาเองรู้ว่าผู้ตายเนี่ยน่าจะแอบไปหาในบอยซึ่งเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยโรงงานแห่งหนึ่ง
เพราะรู้ว่าเขาแอบคบหากันเชิงชู้สาวกันมาประมาณสักปีหนึ่งแล้ว เพราะรู้อะไรรู้แล้วก็เลยเตือนเขาไปเคยคุยกันเรื่องนี้
เตือนเพราะว่ารู้ว่าอีกฝ่ายนึงเนี่ยหมายถึงบอยเนี่ยมีประวัติไม่ค่อยดี ก็เลยบอกว่าให้ไปเคลียร์ซะแล้วแฟนสาวก็ยอมรับแล้วก็บอกว่าจะไปยุติความสัมพันธ์กับนายบอยให้
โหนะฮะนี่ฮะซึ่งผ้าห่มที่ห่อคุณผู้ชมเป็นผ้าห่มที่ขอจากตัวเขาเองเอาไปให้ฝ่ายชาย
โอ้แล้วมันก็ยิ่งช้ำใจสุดท้ายผ้าห่มนั้นก็กลายมาห่อศพร่างของแฟนตัวเองนะครับ
ต่อมาตำรวจได้หลักฐานเป็นกล้องวงจรปิดที่บริเวณหอพักของฝ่ายในบอย
บอยขี่รถจักรยานยนต์ออกมาจากซอยในหอพัก
ราวตีสี่ครึ่งของยี่สิบเจ็ดมกราคม
และเห็นไหมมีห่อผ้ามาด้วยครับ
คือแบบเหมือนบังอยู่ด้านหน้ารถมอเตอร์ไซค์
นั่นคือแล้วตัวเองก็นั่งคล่อมแล้วก็พาศพไปทิ้ง
ถูกต้องเขาเอาศพเนี่ยห่อผ้านวมแล้วเขาเอาศพอยู่ข้างหน้าเขา
แล้วเขาก็กอดแล้วขี่รถจักรยานยนต์เอาร่างของผู้ตายไปทิ้ง
ทั้งหมดทั้งมวลคือหลักฐานที่ตำรวจขอสาร
ออกหมายจับนายบอยคือนายพิษนุ โมหจิต
อายุ สามสิบสี่ ปีในคดีฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและซ่อนเร้นเคลื่อนย้ายหรือทำลายศพ
ล่าสุดเช้าวันนี้พันธุ์ตำรวจเอกพงศ์อันนันต์รักษาชาติท่านผู้กับสพระบอกภัยบอกว่า
ตำรวจชุดสืบสวนสามารถติดตามจับกลุ่มในบอยได้แล้วในพื้นที่อำเภอบางไซ
จังหวัดพระนครศรีอายุทยาอันนี้คือหน้าตาของเขา
จับได้ตอนตีสองที่ผ่านมาพร้อมกับรถจักรยานยนต์ฮอนด้าไอคอนร็อกสีส้มของกลางไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
เพราะว่าเขาขี่ในการหลบหนีนะครับหลังจากนั้นนำตัวในบอยกลับมาที่สพระบอกไผ่แล้วก็บ่ายวันนี้จะทำการนำตัวในบอยเนี่ยไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ทีนี้เนี่ยแม่ของผู้เสียชีวิตคุณวันดีอายุแปดสิบสองปีแล้ว หลังจากรู้ข่าวโอ้โหคุณผู้ชมครับนะฮะคือทำไมทำกับลูกแม่อย่างนี้อยากถามว่าทำไมต้องทำกันขนาดนี้ จะ มาฆ่าลูกแม่ทำไมแม่บอกเลยนะการลงโทษอยากจะให้ลงโทษแบบว่า เอาทำยังไงก็ได้ให้มันแลคือแม่ อืม กให้มันสะสมกับชีวิตของลูกสาวของแม่ เอาฟังเสียงแม่ อืม
ของผู้ตายครับ ทำไมถึงต้องทำกันอย่างนั้น แล้วคบกันมากี่เดือนกี่ปี ถึงได้ทำกันอย่างนี้จนล่มจนตาย อยากจะถามเขา อยากให้คุณตำรวจท่านลงโทษมันยักยี่สิบปีจ้ะ

จากการที่เขาไปขอยุติความสัมพันธ์กับคุณหรือไม่คุณถึงต้องฆ่าแล้วเอาศพไปทิ้งแบบนั้นเดี๋ยวมีความคืบหน้าติดตามกันต่อในช่วงเย็นๆบ่ายๆของวันนี้